คุณผู้ชมคะไทยรัฐทีวีกำลังจะมีรายการใหม่ค่ะ

เพราะว่าพิธีกรสามท่านนะคะตัวแม่จริง
ค่ะคุณแม่สามท่านค่ะรายการตัวแม่มาแล้วนะคะ

คืนจอในรอบสิบปีเลยนะคะเนี่ยมาเป็นพิธีกรแบบนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นมาออกรายการข่าวใส่ไข่ไปแล้วมาเปิดตัวนี่คุณลิเดีย
คือตอนนี้ยัง ท้องอยู่ค่ะแต่คุณลิเดียชอบออกกำลังกาย
เธอก็ทำให้ดูว่าคนท้องก็ออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัย
พิธีกรรายการนี้นี่แซ่บจริงจริง จริงค่ะ
ชื่อรายการก็แซ่บแล้วอะตัวแม่มาแล้ว
ทีนี้ค่ะเตรียมดูได้เลยนะคะ
ทุกวันจันทร์ถึงวันพระฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที
ถึง สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีเริ่มวันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมค่ะ

การเอาแม่สามคนมารวมกันจึงเรียกว่าตัวแม่
เพราะแต่ละคนก็มีลูกกันหมดแล้ว

ตอนนั้นเป็นตัวแม่ในเรื่องนั้นมา
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นตัวแม่มาแล้ว
จะบอกว่าวันแรกที่เราไปถ่ายทำนี่มีครบทุกอารมณ์เลย
มีแบบอารมณ์ขำบ้างซีเรียสด้วย
แล้วก็แบบวาไรตี้มีพูดคุยนู่นนี่นั่น
มีการฟิตเน็ตมีการทำน้ำโอ้มีหลายอย่างมาก

ก็มีรายการดีให้ดูอีกแล้วไม่ต้องไปไหนกันแล้วดูไทยรัฐทีวีทั้งวันกันเลย
ก็หลังข่าวเที่ยงถ้าเป็นคุณแม่ด้วยก็จะไปขอสมัครเป็นพิธีกรด้วยอีกคน